ไปดูที่โรงพยาบาลนี้คือคุณตาท่านเสียชีวิต
จริงโรงพยาบาลก็จะช่วยบริหารจัดการให้
แต่ปรากฏว่าญาติเอาไปทำเองได้ไหม
ญาติกลัวติดโรคครับญาติกลัวติดโควิด
สุดท้ายรู้ไหมใครขนคนที่เสียชีวิตขึ้นเมน
พยาบาลครับพยาบาลผู้หญิงเนี่ยต้องช่วยกันยกศพขึ้นเมนฮะ
คุณผู้หญิง ค่ะ ใช่ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุข
อำเภอสรรคบุรีครับนำร่างของชายอายุเก้าสิบแล้ว
ท่านเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าขึ้นชาปนกิจ
เนี่ยครับคุณผู้ชมดูไปนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไหนล่ะ
เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูนะครับที่เมนวัดมหาธาตุ
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏเนี่ยครับ
ญาติมาร่วมงานแค่สี่ห้าคนเนื่องจากลูก
อยู่กรุงเทพมหานครกันหมดไม่สามารถมาร่วมงานศพได้
แต่กว่าจะเอาร่างผู้เสียชีวิตมาดำเนินการได้แบบนี้นะ
คือมันเป็นวันอาทิตย์ไงครับเจ้าหน้าที่เขามาทำงานกันน้อยอยู่แล้ว
โรงพยาบาลจึงประสานให้ญาติเนี่ยรับศพไปดำเนินการนะ

เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสรรคบุรีครับ
ก็เลยร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบ้านไทย
จัดหาเจ้าหน้าที่มาทำให้โอ้ยดีใจหาย
นะฮะนักข่าวตะลึงเพราะอะไรรู้ไหม

คือนางสาววิยดาพรมมาตำแหน่งท่านเป็นถึงพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะ
กับนางสาวรจเลขอินทนู
เจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขปฏิบัติงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไทย

เปิดเผยบอกว่าโรงพยาบาลสรรคบุรีเนี่ยนะ
แจ้งให้ญาติเนี่ยไปเอาศพคุณตาไปชาพนักกิจเองนะครับ
ซึ่งตามที่เธอเคยเห็นในข่าวเนี่ย

แต่จะให้เธอเนี่ยทำเธอบอกเธอก็กลัวติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
ก็เลยบอกถ้าโรงพยาบาล
ถ้าไม่มีใครจริงเดี๋ยวโรงพยาบาลจะหาคนให้
ญาติลายนี้เล่าต่อบอกสำหรับอาการของคุณตานะครับ
คือเมื่อสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมานะ
เขามีอาการไอหายใจไม่สะดวก
มีโรคประจำตัวกำเริบคือโรคหอบหืดเริ่มถอดแล้วเริ่ม
อดแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวจะได้ดูว่าข้างในเป็นใคร

พาไปส่งโรงพยาบาลสรรคบุรีนะครับ
ผลออกมาติดโควิดสิบเก้ารักษาตัวได้สี่วัน

ใช่ฮะนี่แหละครับ
แต่ทางสาธารณสุขไม่มีการสอบสวนโรค

ไม่สามารถถามได้ว่าติดเชื้อจากที่ไหน
ไอ้เหรนที่พาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งคราวนี้เสี่ยงดิ

อยากจะให้พาไปกักตัวที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์

เจ้าหน้าที่ลองพิจารณาดูว่าจะช่วยเขาได้ไหมนะฮะ
เพราะว่าไอ้คนที่มีความเสี่ยงสูง
เป็นทั้งเด็กและผู้สูงอายุนะครับ